ดูเด็กวัดหน้าหล่อเอ๊ะ เกี่ยวกับการทำบุญไหม ครับ อ๋อ
เกี่ยวแน่นอนเพราะว่าเด็กวัดคนนี้พาไปทำบุญไง

อาชีพต่างที่หน้าหล่อหน้าสวยเนี่ย
เป็นเด็กวัดหน้าหล่อนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าคนนี้น่าคุ้น
เข้าวงการบันเทิงแล้วก็ยังทำหน้าที่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ
ก็คือคุณกีรติกรกองคำอายุ สิบเก้า ปี หรือว่าน้องออฟชั่นนะคะ

ตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขา
สถาปัตยกรรมปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะคะ
ออฟชั่นก็เล่าถึงสาเหตุที่มาอยู่วัดค่ะ
เพราะว่าตอนเด็กเนี่ย คุณพ่อนะคะพาไปที่วัดศรีดอนมูล
เพื่อที่จะรับใช้พระครูสิริศีลสังวรหรือว่าครูบาน้อยเตชะปัญโย
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดค่ะเป็นหลวงลุงด้วยนะคะ
ตั้งใจให้น้องออปชั่นนั้นไปอยู่ที่วัดแล้วก็ช่วยงานที่วัดนั้นทุกอย่างเลย
โอ้โหนี่หน้าใกล้หล่อจริงนะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็ได้ศึกษาธรรมะช่วงหยุดเรียนด้วย
แล้วก็ได้ปฏิบัติภารกิจของสามเณรมาโดยตลอดจนถึงระดับมหาวิทยาลัย
หลังจากนั้นมีเพื่อนชักชวนไปแสดงหนังที่ค่ายหนังแห่งหนึ่ง
หลังจากได้ค่าตัวมาก็แบ่งเงินบางส่วนทำบุญสมทบทุนร่วมกับครูบาน้อยนะคะ

จากให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
บางส่วนค่ะก็บริจาคเงินสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์การแพทย์เข้าโรงพยาบาลสารพีบวรพัฒนา
หรือว่าโรงพยาบาลสารพีสอง

หน้าตาดีและจิตใจดีด้วย
ใช่ค่ะน้องออปชั่นบอกว่าคุณพ่อสอนให้ไม่ลืมตัว
ให้ทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย
หลังจากว่างจากการเรียนนะคะก็รวมทั้งปิดเทอมก็จะไปช่วยงานที่วัดแบบนี้ทุกครั้งเลย
พระสงฆ์ออกบินทบาททุกเช้าเหมือนเดิมค่ะ
เคยทำแบบไหนมาก็ทำเหมือนเดิมน้องออปชั่นนะคะ